ให้เอาสินค้าเอาของไปส่ง
แล้วคุณผู้ชมนะดูพิกัดไปด้วย
พอไปถึงเกือบจะจุดหมายไป
เอ๊ะทำไมมันน่ากลัวแบบนี้
สักพักหนึ่งนะมีเสียงผู้หญิงกระซิบข้างหู

คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้กันนะครับ
เฉยเลย เอ้า มาด อุ้ยโอ้ อ๋อหมาหมาเห่า
หมาเห่าไอ้บ้านนู้นเออ สรุป

หลอนตอนสี่ทุ่มคืนสิบห้าพฤศจิกายนครับ

เจ้าของคลิปคือนายนัทพัฒน์วานิสสิริโชธเป็นรายเดอร์ฮะ

ที่บ้านเอื้ออาทรพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเซาฮะ
เขาก็ขับรถไปตามหมุดที่ลูกค้าปักพิกัดเอาไว้
พอไปถึงนะเฮ้ยข้างหน้ามืดตื้อ

เขาพยายามโทรหาลูกค้าไม่มีใครรับสาย

สักพักหนึ่งเงาดำโผล่มาข้างหน้า
แค่นั้นก็ตกใจแทบจะถอยรถแล้ว
เลย ชัดเลยเป็นเสียงผู้หญิงครับ มาอยู่ด้วยกันไหมผมก็เลยแบบ
โหแล้วตอนนั้นคือเรากลัวไงแต่ว่าเรารู้สึกว่า มึงจะมาชวนกู

เนี่ยคุณผู้ชม
หนุ่มรายเดอร์บอกโหผมมากลางวันเนี่ย
ผมมาพาพวกพี่มาชี้จุดผมก็ยังหลอนอยู่เลย
เสียงใครที่มากระซิบข้างหูเสียงผู้หญิงที่จะมาให้ผมอยู่ด้วยเนี่ย
โอ้โหตอนแรกสงสัยนะว่าทำไมบ้านลูกค้าถึงวิเวกวางเวงขนาดนี้นะฮะ
สุดท้ายคืนนั้นเขาก็โทรคุยกับลูกค้าได้แล้วนะ ติดต่อลูกค้าได้แล้วนะ เอาเหรอตกลงติดต่อได้

เปล่าเนี่ย อันนี้ก็ต้องมาพิสูจน์กันต่อนะ เดี๋ยวให้พี่อะไรนะ แจ็คอะไรนะ หมอปลา ให้ใครไป แจ็คอันนี้สถานีผีดุนะ สถานีผีดุนะ เอออะเอามาหลอกคุณ เออสถานีผีดุอะ